เหมือนเรื่องราวในวงการบันเทิงของเรามีเรื่องนิดเรื่องราวให้ติดตามตลอดเลยนะคะ
แต่ดูเหมือนเรื่องนี้จะเป็นเรื่องใหญ่ซะแล้วคุณ
ก่อนหน้านี้คุณสามารถเมกาแดนออกมาเปิดเผยนะคะว่า
ชีวิตลำบากตกอับโดนสามี

คุณล่าสุดค่ะเหมือนหนังคนละม้วนเพราะว่าครูเพลงของเขา
สัญลักษณ์ดอนศรีค่ะครูเพลงคนนี้นะคะอ้อ
ออกมาไลฟ์เฟซบุ๊กเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องราวดังกล่าวที่เกิดขึ้น
แต่กลายเป็นหนังคนละม้วนเลยค่ะ
หายง่วงเลยค่ะอยากรู้ขึ้นมาทันทีเลยค่ะ
คุณคะเขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะแท้จริงแล้วเนี่ยสามารถก็ยังมีบ้านมีรถ
และสามีเนี่ยยังดูแลอย่างดีนะคะ
แต่ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพราะมีคนอยู่เบื้องหลัง
ซึ่งครูเพลงเนี่ยตั้งคำถามด้วยนะว่าเนี่ยเป็นการหาผลประโยชน์จากคนใกล้ตัวหรือเปล่านะคะ

แล้ว หนูเชื่อคนรอบข้าง คุณต้องการอะไร คุณต้องการอะไรจากสามารถครับ คุณรักสามารถ หรือต้องการผลประโยชน์ หรือเป็นข่าว
เพราะเรื่องที่คุณสร้างมามันไม่จริง
สามารถยังมีบ้านอยู่ยังมีรถใช้

ธอบอกว่าเป็นการโปรโมทภาพยนตร์มันไม่ใช่
เอาแหละสรุปนะคะว่าตอนนี้ค่ะคุณสามารถ
ครูสามารถเนี่ยบอกเลยว่านะว่าเอ่อ
มีความเคารพมากเคารพเหมือนพ่อเลยนะคะ
ซึ่งก็มาบอกให้ครูเพลงคนนี้แหละ

ว่าคุณสามารถเนี่ยว่าคุณสามารถ
ใช่ว่าถูกคนข้างยุโยง

ซึ่งคุณกรุงค่ะคนสามีของคุณสามารถเนี่ยนะคะ
หาเงินถึงสิบล้านเลยนะเป็นสิบสิบล้าน
มาช่วยกันสร้างหนังเออนะคะ
ก็ไม่รู้คือไปหาผู้ร่วมสนับสนุน
ในการลงทุนสร้างหนังนะคะก็

เพราะว่าครูเพลงเองก็มีการออกมายืนยันด้วยว่า
คุณสามารถเองเนี่ยมีการผ่าตัดสมองหลายครั้งนะคะ
ก็อาจจะมีการเชื่อคนง่ายไปบ้างหรืออะไรไปบ้าง

มีหลังใหญ่หลังนึงคือขายไปแล้ว
แต่ยังมีอีกหลังนึงเป็นหลังเล็กอยู่ที่จังหวัดสระบุรี
คือเอาตรงตอนนี้จริงแล้วสามารถยังมีบ้านอยู่
ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้ที่ย้ายมาอยู่ห้องเช่าเนี่ย
เพราะว่าจะได้สะดวกได้เจอพี่สาวง่ายขึ้น
แล้วก็สามียังมารับกลับบ้านทุกวันอาทิตย์

ส่วนคุณสามีนะคะได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐค่ะบอกว่า
อีกสองวันนะคะเดี๋ยวออกจะมาเปิดเผยให้ฟังกันละกัน

เดี๋ยวรอความจริงหลายด้านก่อนแล้วกันนะคะ